หลังจากที่เมื่อวานนี้เป็นข่าวว่าเจอทารกแรกคลอดเพศชายยังไม่รัดสายสดือเลยค่ะ
อยู่ในห้องน้ำเป็นห้องน้ำหญิงหมายเลขเจ็ดที่ห้างโลตัสสาขานางรองจังหวัดบุรีรำ
ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าแม่เด็กเอามาทิ้งหรือคลอดลูกในห้องน้ำ
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะคลอดในห้องน้ำเลยเพราะว่าดูจากสายสดือยังไม่ได้รัดเลย
แล้วก็แม่บ้านสังเกตเห็นมีผู้หญิงคนนึงเดินสวนออกมาสูงสัก๑๖๕เซนติเมตร
อาจจะเป็นแม่เด็กครับก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะแล้วก็หารกด้วยว่ารกเด็กเนี่ย
แม่เด็กทิ้งไว้ในชักโครกหรือเปล่าแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลนางรองค่ะ
และกองพิสูจน์หลักฐานเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปหารกของทารกเพศชายคนนี้มีกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเขาก็ไปช่วยกันเนี่ยค่ะ
เปิดฝาท่อท่อนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับชะโครก
ในห้องน้ำที่เจอเด็กห้องน้ำเบอร์เจ็ดนะคะที่ห้างสรรพสินค้าโลตัส
สาขานางรองที่จังหวัดบุรีรัมย์ จากการตรวจสอบเจอรกเด็กจริงๆคุณภาคภูมิคุณผู้ชมคะ
ก็เลยสรุปว่าแม่เด็กน่าจะคลอดเด็กในห้องน้ำ แล้วก็ทิ้งรกเอาไว้ในชักโครก
พันธุ์ตำรวจเอกสมภพสังกรทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนางรอง
ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในห้างนะคะเพื่อหาว่าใครคือแม่เด็ก
มีข้อมูลจากแม่บ้านทำความสะอาดห้องน้ำนะคะนางบุญเลี้ยงรุกขชาติอายุห้าสิบสี่ปีคนนี้ล่ะค่ะ
เป็นคนเจอเด็กคนแรกเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมคะเข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำ
เห็นเลือดเลอะเต็มพื้นเลยบริเวณอ่างล้างมือด้วยตอนแรกก็นึกว่าเป็นเลือดประจำเดือน
ก็เลยเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ไล่ทำความสะอาดห้องน้ำทีละห้องทีละห้องทีละห้อง
พอไปที่ห้องหมายเลขเจ็ดมีคนอยู่ยังมีคนอยู่ในห้องน้ำก็เลยรอก่อน
ออกไปรอห้องแม่บ้านผ่านไปสักยี่สิบนาทีเดินไปดูอีกครั้งก็เจอกับผู้หญิงคนนึงค่ะ
สูงประมาณร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสวนออกไป แต่ไม่ได้สังเกตอะไรอย่างอื่น
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เดินสวนออกไปเร็วมากก็เข้าไปในห้องน้ำหมายเลขเจ็ดนี้นะคะ
ไปทำความสะอาดพื้นเนี่ยเลือดเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีรอยรองเท้าด้วย
พอทำความสะอาดเสร็จจะเอาถังขยะไปทิ้งแต่ถังหนักยกไม่ไหวก็เลยลากออกมา
พอมาหน้าอ่างล้างมือได้ยินเสียง แม่บ้านบอกว่าเสียงเหมือนแมวร้องเลย
เสียงออกมาจากถังขยะก็เลยเรียกลูกค้าที่ยืนล้างมืออยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
มาช่วยดูหน่อยในถังขยะมีกระดาษทิชชู่เยอะเลยนะคะก็รื้อรื้อกระดาษทิชชู่ออกมา
ก็เนี่ยคุณผู้ชมเจอเด็กทารกแรกเกิดเพศชายศีรษะเปียกตัวเปียกไปหมดเลยอะค่ะ
ยังไม่ได้รัดสายสดือด้วยนะคะแม่บ้านก็เลยคาดว่าผู้หญิงคนที่เดินสวนไป
คือถ้าแม่บ้านไม่มาเจอเนี่ยเผลอก็ตายในถังขยะ
ใช่คืออยู่ในถังขยะแล้วกระดาษทิชชู่อยู่ปิดหน้าปิดตา
หมกไว้เลยเอาหมกไว้เลยแล้วก็เดินหนีไปเลยอะ
สายสดือยังไม่ตัดเลย ไปเลยอะ ยังค่ะ
ก็ต้องนำตัวทารกเพศชายคนนี้ไปรักษาตัวในห้องไอซียู
คุณหมอก็ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ มีความคืบหน้าออกมานะคะคุณผู้ชม ครับ
จากคุณหมอนพดลพิศนุวงศ์รองผู้มนุยการโรงพยาบาลนางรอง
บอกว่าจากการตรวจสอบสภาพร่างกายของเด็กทารกคนนี้นะคะ
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีน้ำหนักตัว สามพันยี่สิบ กรัม
ส่งเสียงร้องได้ขยับตัวได้ปกติค่ะ แต่ว่ามีอาการติดเชื้อในปอดและกระแสเลือด ครับ
เพราะว่าสำลักน้ำคร่ำอาจจะเกิดจากการทำคลอดเองที่ไม่ถูกวิธี
ตอนนี้คุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาอาการติดเชื้อนะคะ
แล้วก็อยู่ในตู้อบปลอดเชื้อไปก่อนสักระยะหนึ่ง
ถ้าไม่มีภาวะอื่นแทรกซ้อนก็จะนำออกจากตู้อบไปดูแลที่ห้องเด็กแรกเกิดต่อไป
พยาบาลเขาช่วยกันตั้งชื่อแล้วคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

ชื่อจริงคือเด็กชายกรอบสุขเพราะว่าอยากจะให้กรอบโกยความสุขให้มากอะค่ะ

แล้วมีรายงานมาคุณผู้ชมคะว่ามีเศรษฐีใจบุญในอำเภอนางรอง

โทรศัพท์ไปถามกับโรงพยาบาลถึงขั้นตอนแล้วนะคะว่า
ถ้าอยากรับเลี้ยงเนี่ยจะต้องดำเนินการยังไงเนี่ยค่ะ
ส่วนเรื่องของแม่ของน้องนี่ถือว่าทำผิดนะครับ
ยังไงตำรวจก็ต้องติดตามต่อนะครับ